ห้ามตกเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็ตามนะคะ
ในช่วงเวลานี้เองนะคะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยอยากไปตรวจค่ะ
อยากรู้ว่าตัวเองติดโควิดสิบเก้าหรือยัง
แต่ทีนี้พอผลตรวจออกมาเช็คหลายรอบหน่อย
คนที่เขาโทรมาบอกคุณว่าคุณติดโควิดสิบเก้า
คุณถามย้ำกลับเข้าไปหน่อยค่ะคุณเช็คดีหรือยัง
เว็บไซต์เช็คอะไรที่มันมีรอให้มันเป็นเอกสารยืนยันหรือไม่
ก็ขอเอกสารยืนยันมาเพราะว่าถ้าจำได้เมื่อวานเราเล่าข่าวไป
ที่มีกรณีน้องนักศึกษาที่เชียงใหม่ที่บอกว่าไปตรวจ
ปรากฏว่าทางสาธารณสุขโทรมาแจ้งบอกเธอติดเชื้ออืม
แล้วก็ประสานโรงพยาบาลที่ลำปางให้เธอไปอยู่เรียบร้อยเลยสามวัน
เดินทางข้ามจังหวัดเลยจากเชียงใหม่อะ
ข้ามมารักษาที่ลำปางอะปรากฏไม่ติดเออ
ผลคือเธอไม่ติดแล้วเอายังไงคราวนี้กลายเป็นเสี่ยงสูงเลย
ล่าสุดเชียงรายมีอีกเคสแล้วเหมือนกันเด๊ะเลย มาอีกแล้วอะ
เดี๋ยวรอติดตามกันเดี๋ยวเราได้ไปคุยกับหนึ่งในผู้เสียหายคนนี้มาด้วยนะคะ
แต่ว่าจะให้คุณผู้ชมได้ดูตัวเลขวันนี้ก่อน เมื่อวานพันสามร้อยกว่าคนว่าเยอะแล้ว
วันนี้เยอะกว่าเมื่อวานนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม รายแล้วค่ะคุณผู้ชม
เท่ากับว่าตอนนี้เรามีผู้ป่วยสะสม สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าราย
อยู่ระหว่างทำการรักษา แปดพันเก้าร้อย กว่ารายนะคะ ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่
แหมมันก็ดูรุนแรงขึ้นในแต่ละวันแต่ละวันนะนายกรัฐมนตรีเองก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะคะ
มีการเรียกประชุมสบคชุดใหญ่ยกระดับมาตรการให้เข้มข้นมากขึ้นบ่ายวันพรุ่งนี้ค่ะ
โดยพลเอกนัทพลนักพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า บอกว่า
นายกเนี่ยสั่งมาตั้งแต่ สิบสาม เมษายนแล้วล่ะ ว่าให้เตรียมเอาไว้นะ เตรียมยกระดับมาตรการ
ซึ่งทีมงานเนี่ยก็เตรียมการรอเอาไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยกระดับพื้นที่ที่ผ่อนคลายให้เป็นพื้นที่สีแดง
แต่ก็จะระวังไม่ให้กระทบกับประชาชนโดยรวมด้วย และมีความเป็นไปได้ย้ำว่าเป็นความเป็นไปได้นะคะ
อาจจะล็อกดาวน์บางพื้นที่ เช่นกรุงเทพและปริมณฑล รวมถึงเชียงใหม่ ประจวบคีรีขันธ์
แล้วก็จังหวัดในภาคตะวันออกบางจังหวัดที่มีการระบาดหนักค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องการแจ้งผลตรวจโควิดของสาธารณสุขจังหวัดที่ผิดพลาดที่เชียงใหม่
จนทำให้น้องนักศึกษาที่เขาไม่ได้ติดเชื้อสุดท้ายต้องไปนอนรักษาตัวรวมกับผู้ป่วย
จนตอนนี้ไม่รู้ติดเชื้อแล้วหรือยังกลายเป็นผู้มีความเสี่ยงสูงเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะเจออีกเคสหนึ่งที่จังหวัดเชียงรายคุณผู้ชม
นายธวัชชัยเสวกะ คือผู้เสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนี้
เขาเล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังนะคะว่าเขาไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดเชียงรายแห่งหนึ่ง
เสียค่าตรวจไป สามพัน บาทในวันที่ แปด เมษายน
จากนั้นรู้ผลจากโรงพยาบาลว่าเขาติดโควิดสิบเก้า
เขาบอกว่าเก้าเมษายนก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เลย
ก็อยู่ร่วมห้องกับผู้ป่วยอีกคนนึง
จนกระทั่งสิบเมษายนค่ะเขาก็บอกว่าอืม ป่วยมาก็สองวันแล้วเนาะ
ทำไมมันไม่มีอาการอะไรเลยนะรู้สึกแปลก
เข้าไปเช็ครายชื่อผู้ป่วยในอินเทอร์เน็ตเอ๊มันไม่มีชื่อเราฮะ
บอกโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์บอกรบกวนช่วยตรวจโควิด สิบเก้า ซ้ำให้ผมทีได้ไหมครับ
นี่เขาตรวจสอบเองนะ เขาเป็นคนตรวจสอบเองสงสัยตัวเองแล้วตรวจเอง ใช่
ถูกต้องแล้วก็เลยขอโรงพยาบาลบอกว่าผมขอตรวจอีกทีได้ไหม
สรุปผลออกมาเขาไม่ติดเชื้อค่ะ
พอโรงพยาบาลรู้ว่าเขาไม่ติดเชื้อก็แยกห้องให้แล้วก็ให้ออกจากโรงพยาบาลได้ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน
แต่จะยังไงล่ะทีนี้เขาก็ต้องมากักตัวที่บ้านต่อ
แล้วก็ต้องไปตรวจผลซ้ำครั้งที่สองเพราะตอนนี้กลายเป็นผู้มีความเสี่ยงสูงแล้ว
คุณธวัชชัยบอกเลยนะคะว่าโอ้โหการแจ้งผลตรวจผิดแบบนี้มันส่งผลกระทบกว้างมากๆ
ตัวเขาเองเนี่ยกระทบเต็มอยู่แล้วแต่คนรอบข้างเขาเดือดร้อนไปด้วย
เขาบอกว่าจากคนรอบข้างเป็นคนปกติธรรมดาต้องกลายเป็นกลุ่มเสี่ยง
เพราะคิดว่าเขาติดโควิดสิบเก้าไม่พอนะคะบุคคลและสถานที่ที่เขาต้องระบุในไทม์ไลน์
ก็วุ่นวายไปหมดไปตรวจโรคไปกักตัวไปทำความสะอาดไปบิ๊กคลีนิ่ง
ใครใครก็ไม่อยากเข้าใกล้ใครใครก็ไม่อยากไปเยี่ยมเยี่ยน ค่ะ
เท่านั้นหนักไปกว่านั้นก็คือว่ามีคนในหมู่บ้านเดียวกันกับเขา
แค่อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะออกไปซื้อของนอกหมู่บ้านไม่มีคนหายขายให้อะค่ะ
ไม่ยอมขายให้ไปทำงานก็โดนไล่กลับบ้าน
และที่หมู่บ้านของเขาเนี่ยประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก
ตอนนี้ไม่มีพ่อค้าแม่ค้าคนไหนกล้ามารับซื้อผลิตผลในหมู่บ้านโอ้โห
ผลเสียกระทบเป็นวงกว้างมากมากค่ะเขาเลยบอกว่า
ผมขอแจ้งความได้ไหมกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในความผิดพลาดนี้
เพราะมันสร้างความเสียหายเป็นวงใหญ่จริง
นี่เป็นเคสที่สองที่เกิดขึ้นจากการเขาจะใช้เวลาแถลงนะ
การสื่อสารที่ผิดพลาด
เอานี่คือความคืบหน้านะคะกรณีล่าสุด
เดี๋ยวเราตามให้ต่อนะคะว่าสรุปแล้วที่เขาอยากจะแจ้งความเนี่ย
ทำได้ไหมทำอย่างไรต่อ
และทางรัฐเองเนี่ยจะทำยังไงให้มันรัดกลุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ

ส่วนเคสก่อนหน้านี้ที่สสจเชียงใหม่แจ้งผล
ตรวจของนักศึกษาสาวที่เชียงใหม่ผิด

และเธอก็ไปแอดมิตรที่โรงพยาบาล
แล้วนอนรวมกับห้องผู้ป่วยรายอื่น
ปรากฏว่าไม่ติดเชื้อเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้สสจเชียงใหม่ยังไม่มีความเคลื่อนไหว
ใดออกมาแต่ให้รอการชี้แจง
จากกระทรวงสาธารณสุขเองนะคะ

ซึ่งเป็นพื้นที่ที่รับตัวเธอมาตรวจ

สำนักสุขภาพที่หนึ่งจังหวัดลำปางค่ะ
ออกแถลงการผ่านเว็บไซต์ยืนยันว่า
นักศึกษาสาวไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
แล้วก็ขออภัยทั้งครอบครัวและสถานที่

จากเหตุการณ์นี้จะปรับปรุงแก้ไข
ไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อนได้อีก

จากการแจ้งผิดพลาดนี่ยังไม่มีนะ ค่ะ

ขณะที่สถาบันบำราชนราดูล
ประกาศให้บริการเฉพาะผู้ป่วย
ฉุกเฉินอาการหนักเท่านั้น
เพราะผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า

แล้วคาดการณ์ว่าน่าจะเยอะไปกว่านี้อีกนะคะ
ทำให้ทางสถาบันบำราชนราดูล

ตรวจและดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า

และแจ้งบริการจดส่งยาทางปรายศนีย์แทน
นี่คือ การประกาศออกมา
จากสถาบันบำราชนรดูนนะคะ
ส่วนทางโรงพยาบาลสิริราชเอง
ก็ประกาศรับบริจักษ์สิ่งของช่วยผู้ป่วยโควิดนะคะ

ภาชนะใส่อาหารครั้งเดียวทิ้งแบบย่อยสลายได้

ก็เอาไปบริจาคให้ที่โรงพยาบาลสิริราชได้นะคะ ค่ะ